กันหน่อยแล้วกันค่ะช่วงนี้ฝนตกฤดูน้ำหลากต่างนะคะ
มีคุณผู้ชายท่านหนึ่งวัยหกสิบสามปีเขาเป็นเหมือนกับหว่านแหหาปลาในแม่น้ำ
แต่สุดท้ายค่ะคุณผู้ชมที่บริเวณฝ่ายน้ำล้นเนี่ย
เขาถูกกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวน้ำสูงปริมาณน้ำเยอะ
สุดท้ายเขาก็จมน้ำจนกระทั่งตาย
เมื่อคืนนี้มีการเหมือนกับค้นหาแล้วนะคะ
ร่างเขาแต่ก็ยังไม่เจอในพื้นที่อำเภอกเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด
ตั้งแต่เที่ยงคืนสี่สิบนาทีที่ผ่านมาค้นหาร่างไม่เจอ
จนกระทั่งรุ่งเช้าที่ผ่านมาค่ะเวลาสักประมาณเก้าโมงเช้า
เจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำต่างก็ได้มีการนำอุปกรณ์ในการลงค้นหา
แล้วก็ใช้เวลาค้นหาอยู่ประมาณสักสามสิบนาทีเมื่อเช้านี้เก้าโมง

ผู้เสียชีวิตคือนายพรมมาธารวัฒน์ค่ะคุณผู้ชม
อายุหกสิบสามปีเขาเป็นคนหาป่า
แล้วก็เหมือนกับสุดท้ายเนี่ยจมน้ำ
เพราะว่าตัวน้ำเองก็น้ำไหลหลากปริมาณน้ำเยอะน้ำแรงนะคะ
ทีนี้ภายหลังจากที่งมลงแล้วก็เจอร่างเขาแล้ว

เพื่อที่จะไปผ่าชนะสูตรแล้วก็มอบให้ญาติ
ไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
ทีนี้จากการสอบถามอบตกำแพงค่ะ
ฐานะที่เป็นคนในพื้นที่แล้วก็เป็นผู้นำชุมชน
ฝากเตือนชาวบ้านในพื้นที่หน่อยแล้วกันนะคะ
พื้นที่ตำบลกำแพงอำเภอกเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด
ช่วงนี้น้ำเยอะระมัดระวังอย่าเพิ่งลงหาปลากัน
เพราะว่าในพื้นที่เนี่ยมีคนตายห้าศพจากการหาปลา

แสดงความเสียใจครอบครัวผู้ตายด้วยค่ะ